มาแล้วลูกจ้าลูกคนที่สามที่พ่ออยากได้
คนตามที่พ่ออยากใส่
ลูกคนที่สามมาแล้วเด้อพ่อจ้า

คุณผู้ชมค่ะท้องสมใจแล้วนะจ๊ะ

ซึ่งก่อนหน้านี้คุณพ่อแมทเขาตื้อมานานมาก

คุณพ่อแมททิวก็ออกมาประกาศอย่างพร้อมเพลียงกันว่า
ตอนนี้ครอบครัวกำลังจะมีสมาชิกเพิ่มเป็นลูกคนที่สามแล้วนะคะ

ใช่ค่ะและการประกาศเปิดตัวครั้งนี้ก็ยิ่งใหญ่ไม่เบานะคุณ
เพราะว่ามีการจัดเซตถ่ายแบบครอบครัวกันแบบครบทุกคนเลย
ทั้งน้องดีแลนด์น้องเดมี่รวมไปถึงอีกหนึ่งดีที่กำลังดุ๊กดิ๊กอยู่ในท้องคุณแม่

รักมากนะซึ่งแม่ลิเดียเนี่ยเขาก็เปิดตัวลูกน้อยคนนี้ไว้ว่า
มังกรตัวสุดท้ายกำลังจะมา
ก็เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยคุณแม่ลิเดียน่าจะตั้งคันอยู่ประมาณสามเดือนนะคุณผู้ชมนะ

คุณแม่ชมพู่อารยาตอนนี้ก็เป็นคุณแม่ลูกสามแล้วเนาะ
ไปถึงคุณแม่กุ๊บกิ๊บคุณแม่นิวเคลียร์

คุณแม่ลูกดิวก็มาส่งหัวใจให้เหมือนกันจ้า

ทั้งใหม่ดาวิกาพลอยเชอร์มานรถเมย์คนึงนิด
โอ้โหเรียกว่ามาแห่แสดงความยินดีกันทั้งวงการ

ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับว่าที่คุณแม่ลูกสามด้วยนะคะ
เห็นเขาแซวกันตกสระก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุแบบนี้นะคะ
แต่ว่าคู่นี้เขาสวีทกันมาเรื่อยไงนิ่งใจลึกแอบลุ้น

ตามความคาดหวังนะคะ
ก็ขอให้ทั้งคุณแม่คุณลูกสุขภาพแข็งแรงกันละกันนะคะ